เชื่อว่าหลายคนอาจจะได้เห็นคลิปนี้แล้วเหมือนกันนะ
ช่วงนี้กรุงเทพทำไมดุดุเหลือเกิน ที่ลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดค่ะมันมีคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ทำไมฮะ
เป็นวินจักรยานเอ่อวินจักรยานยนต์นะคะสภาพที่เห็นเนี่ยคือ
เขาเอามือบีบคอผู้ชายคนหนึ่งอยู่แล้วก็เอามือข้างเนี่ยตบหน้าครับ

เนี่ยเป็นคลิปอาจจะเห็นไกลๆสักนิดนึงเพราะว่าพลเมืองดีเขาเป็นคนถ่ายไว้เขาก็ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆ แต่ก็จะได้ยินเสียงของวินจักรยานยนต์ตะคอก ใช้คำว่าตะคอกน่าจะไม่ผิด ครับ อืม
ใส่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองอะค่ะแล้วก็ลักษณะเห็นไหมว่าเขาถูกกดเอาไว้กับผนังอะ คือคือคนที่เห็นในเหตุการณ์เขาบอกว่ามือข้างหนึ่งของวินจักรยานยนต์อะบีบคอแล้วก็ยันไว้กับผนัง อีกข้างหนึ่งก็ตบเข้าไปที่หน้านะคะครับ ครับ
เขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดค่ะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดจากการที่ผู้ชายที่ใส่เสื้อสีเหลืองคนนี้เขาก็เดินอยู่ริมถนนนะนะ
ครับ วินจักรยานยนต์ก็เลยโมโหค่ะจอดรถลงมาแล้วก็ทำแบบเนี้ย
บีบคอเขาด่าเขาแล้วก็ต่อยหน้าเขาโหคลิปนี้แชร์ออกไปนะ
คนเข้าไปด่าเยอะมาก คนเขาเออแล้วก็คืออย่างที่ นี่แล้วยังขี่ตาม
คุณผู้ชมเห็นว่าพอเขาเดินต่อไปเนี่ย วินมอเตอร์ไซค์คนนี้ก็ยังขี่ตามไปเหมือน
จะตามไปหาเรื่องอะไรอย่างนี้คนก็เลยยิ่งถล่มด่ากันหนักเลยนะคะ
ครับเราส่งทีมข่าวไปที่ที่เกิดเหตุ
ปากซอยลาดพร้าวแปดสิบเจ็ดค่ะ ค่ะ นี่ใส่เสื้อวินนะ
แต่ป้ายรถจักรยานยนต์นี้ป้ายขาว อ่าเนี่ยเป็นอีกประเด็นนึงเหมือนกัน
เข้างานเข้าเลยเหมือนกันสำหรับวินมอเตอร์ไซค์คนนี้นะคะ

ทีมข่าวบอกว่าถนนเนี่ยเป็นถนนสองเลน

ใช่ก็คือคนก็คือต้องเดินไหลทาง
เห็นไหมคะที่เป็นเส้นสีขาวทางฝั่งซ้ายเนี่ย

ซึ่งผู้ชายเสื้อสีเหลืองเขาก็เดินอยู่ตรงนั้นนั่นแหละค่ะ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์เนี่ยปกติแล้ว

ก็คือมันก็ต้องแบ่งกันใช้อะเนาะ

เขาก็เลยต้องไปวิ่งที่ไหลทาง

เขาไปเจอผู้ชายคนนี้ยืนเดินขวางอยู่

ปีน ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ไม่ได้ยินนะ

เขาเล่าให้ทีมข่าวเราฟังนะบอกว่า

แล้วตะโกนด่าผมว่าบีบแตรทำไม

นั่นแหละพอโดนสวนกลับมาว่าบีบแต่ทำไมนั่นน่ะ ครับ เขาก็เลยของขึ้นเลยค่ะ
แล้วก็เดินเข้าไปที่ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นเอามือค้ำคอแล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าหลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะตะโกนด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วผู้ชายเสื้อเหลืองคนนั้นก็ยกมือไหว้ขอโทษเขา

แต่นี่ทีมข่าวเราก็ถามว่าอ้าวในเมื่อเขาขอโทษแล้วคุณยอมปล่อยเขาแล้วอะ
แล้วพอเขาเดินต่อเข้าไปคุณขี่รถตามเขาทำไม
คุณขี่รถเหมือนจะตามไปหาเรื่องเขาคุณทำแบบนั้นทำไม
นายสมมาตรบอกผมไม่ได้ขี่ไล่นะไม่ได้ข่มขู่อะไรด้วย
ผมแค่อยากจะขี่ตามไปถามว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
แต่เขายืนยันนะคะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันจบลงตั้งแต่ผู้ชายเสื้อสีเหลืองอะ
ยกมือขอโทษเขาแล้วและเขาเองก็ไม่ได้จะขี่ตามไปหาเรื่องด้วย
เห็นคลิปสภาพตัวเองที่มันถูกปล่อยออกมาในโลกออนไลน์แล้ว
ตัวเขาเองก็รู้สึกเสียใจแล้วก็อยากจะขอโทษกับสิ่งที่เขาทำลงไปเหมือนกัน
ผมก็บีบแต่เหมือนกับเหมือนขอทางหรืออะไรเนี่ยครับแต่คนที่เขาเดิน
อยู่เสื้อเหลืองเขาเดินอยู่เขาเดินอยู่ริมฝั่งขวาเลยครับมันเป็นทาง
แล้วผมก็อีกอย่างผมก็ใส่เสื้อวินด้วยไง
ผมก็เลยไม่อะไรแค่เออแค่ปรับปรามเขาแค่นั้นเอง

ผมขอโทษก็ได้ครับถ้าผมผิดจริง
แต่จริงครับผมถ้าพูดกันเต็มปากผม

เพราะผมไม่ได้ทำอะไรเขาเขามาด่าผมก่อน
คือการข่มขู่คุกคาม
มันก็ไม่จำเป็นถึงขั้นว่าต้องไปต่อยอะไรแล้วอะ
คือจริงการเอามือค้ำคอแล้วมันก็ทำร้ายร่างกายแล้วเหมือนกันนะ
คือก็ถ้าทางวินจักรยานยนต์คนนี้
เขาก็มองประมาณว่าตัวเขาก็ไม่น่าจะผิดนะ
มันก็มีคำถามว่าแล้วสิ่งที่เขากำลังเดินอยู่ล่ะ

มันเป็นทางลาดที่มันต้องเบี่ยงเดิน
แต่คุณก็ไม่ได้ขี่บนเส้นทึบของถนน
เส้นขาวเข้าไปด้านในถนนเนี่ย
คุณขี่ตรงนี้ ปกติคุณก็ไม่มีสิทธิ์ไปไล่คนที่เขาเดินอยู่แล้ว

คุณอาจจะบอกว่าเขาพูดคำหยาบใส่ก่อนทำให้ผมขึ้น
แต่คุณไม่มีสิทธิ์ไปไล่คนเดินถนนให้หลบทางของรถจักรยานยนต์ของคุณที่ไม่ได้ขี่บนถนนอยู่แล้ว เพราะ
ใช่ค่ะก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะก็ตามนั้นจริงอะนะคะ
เนี้ยมันคือตรงมันแทบไม่
มีทางให้เดินอะถ้าคนเดินมันก็อีกก้าวเดียวมันก็ลงถนนแล้ว

ถามว่าถ้าจักรยานยนต์บอกว่าโอ้โหรถติดผมก็เลยขี่ออกซ้ายเลย
ก็คือคุณเปิดเลนส์ใหม่อะพูดง่ายอะ

ในเรื่องของการ ด่าทอทะเลาะกันนี่ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ว่าในเรื่องของกฎจราจรจราจรมันก็อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไป
ทีนี้ที่คุณภาคภูมิตั้งข้อสังเกตไงว่าทำไมป้ายทะเบียนเป็นสีดำ
มันเป็นรถส่วนตัวค่ะ สวมเสื้อวินแต่ว่าใส่ป้ายป้ายขาวที่เป็นป้ายรถจักรยานยนต์ส่วนตัว เป็นป้ายขาว
เขาโดนปรับเลยค่ะ สนโชคชัยปรับไป สองพัน บาทนะคะ สนโชคชัย
ส่วนข้อหาเรื่องทำร้ายร่างกายเนี่ยยังไม่ได้แจ้งเพราะว่ามันยังไม่มีเจ้าทุกข์มาร้อง
มาแจ้งความก็เลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานี้ไป
คือพอเกิดคลิปขึ้นเมื่อวานนี้ทางสนโชคชัยก็ตามตัวจนเจอ
ก็เลยเรียกไปปรับอะไรเรียบร้อยแล้วนะ